คือความจริงถ้าคู่ของเราเขาไม่รักเขาไม่อยากอยู่กับเรา

ว่าเราไม่ดีตรงไหนเราผิดเราพลาดตรงไหน
แล้วนี่คือวิธีการไปง้อหรือจะอยากได้ภรรยาคืนมาหรือจะยังไงอะ
ก็คงไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วล่ะฮะ ไม่เข้าใจวิธีการเขาเลยอะ
อีกคู่หนึ่งครับทุกผู้ชมครับคู่นี้ที่พระนครศรีอยุธยาฝั่งภรรยานี่เขาก็ขี้หึงมาก
แล้วก็คิดว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยชอบมาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสามีตัวเอง
ล่าสุดนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะก็ไปเจอว่าสามีเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่เมื่อคืนนี้
แล้วฝ่ายหญิงคนนั้นเนี่ยมานั่งข้าง มานั่งกินเหล้าด้วยกัน
งเข้าหน้าอกนะครับหน้าอกข้างซ้ายตรงหัวใจเลย

แต่ไม่ทันนะฮะ เสียชีวิตนะครับ

แทงสามีก่อนสามีหลบได้เลยไปใช่
แทงผู้หญิงแต่ผู้หญิงเขาโดนเต็มเต็มอะ แต่สามีก็เจ็บ
นี่ฮะเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลภาชีอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับคือนางนางสาวารุณีศรีเผือกชื่อเล่นชื่อแหม่มอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจแต่ก็เสียชีวิตนะครับช่วยไม่ทัน
ถูกมีดแทงเข้าที่หน้าอกข้างซ้ายแล้วก็หัวไหล่ซ้ายนะฮะเลือดไหลนองเต็มพื้นเลย
มีคนเจ็บอีกคนนึงนะครับชื่อว่านายชาวลิตลิ่มทองน้อยอายุ๕๒
ก็บาดเจ็บจากการถูกแทงเข้าที่แขนกับหัวไหล่ซ้ายแต่ว่าแผลไม่ลึกนะครับบาดเจ็บเล็กน้อย
สภาพก็ยังมึนเมาอยู่เลย นี่ฮะ ในที่เกิดเหตุที่บ้านหลังนี้ก็มีเหล้าอยู่สองขวด
ชามกับแก้มกระจัดกระจายหมดนะฮะ ส่วนคนก่อเหตุเป็นภรรยาของนายชาวลิตคนเจ็บ
ชื่อนางสาวสุดารัฐเฮงสิงโตคนนี้ครับชื่อเล่นชื่อฝนอายุสี่สิบแปดปี
นายชาวลิตให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้เขานั่งดื่มเหล้าสังสรรค์กับเพื่อน
อยู่กันห้าคนอยู่ที่หน้าบ้าน นางสาวแหม่มผู้ตายก็มานั่งดื่มเหล้าด้วย
อยู่ภรรยาของเขานะครับขี่จักรยานยนต์มานะฮะพอมาถึงที่บ้านก็เดินมาถือมีดทำครัวเข้ามาเลย
แล้วชี้หน้าด่าเขากับผู้ตาย กล่าวหาว่าผู้ตายเนี่ยมายุ่งกับเขาทำไม มายุ่งกับผัวของเธอทำไม
แล้วเนี่ยชอบแอบนัดเจอกันใช่ไหมเวลาที่เขาไม่อยู่จากนั้นก็ตรงเข้ามาใช้มีดเล่มที่ถือเนี่ยนะฮะมาแทงนายชาวลิต
แต่นายชาวลิตหลบนะครับก็เลยถูกแทงเข้าไปเฉียดที่หัวไหล่แผลไม่ลึกมากแต่ก็เย็บห้าเข็ม
จากนั้นนะครับนางสาวสุดารัฐ ก็หันไปนะครับแล้วตรงเข้าไปแทงใส่นางสาววารุณีนะครับ
ซึ่งนั่งอยู่ข้างนายชาวลิตแทงไปสองครั้งซึ่งนางสาววรุณีหลบไม่ทันนะฮะ
เพราะว่าก็ ตอนที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ถูกสุนัขกัดขาเข้าไปด้วย ก็ทั้งเจ็บทั้งเมาด้วย
เข้าหน้าอกข้างซ้ายกับเข้าหัวไหล่นะครับ พอแทงเขาเสร็จแล้วคนก่อเหตุนะฮะ ที่เป็นภรรยาของนายชวลิต
ก็วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่ขี่มานั่นแหละแล้วก็ขี่หลบหนีไป
นายชาวลิตบอกว่าสาเหตุก็คงเป็นเพราะว่า นางสาวสุดารัฐภรรยาของเขาหึงหวงที่เห็นผู้ตายมานั่งดื่มเหล้าด้วย
แต่ก็ไม่คิดว่าจะทำกันขนาดนี้ถึงขั้นเอามีดมาไล่แทงกันกะแทงเอาตาย
ทั้งที่อยู่กินกันมาเจ็ดปีแล้วเขาก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องชู้สาวมาก่อน
แต่ก็ยอมรับว่าผู้ตายกับภรรยาของเขาเนี่ย
เคยบาดหมางกันถึงขั้นตบตีกันมาแล้ว
ขับมาแล้วแทงเลย แทงผมก่อน เนี่ย แทงผมก่อน เอาจริงๆแทงเรา ก่อน
ผมบิดบิดตัวหนีไง
เขายังเจ็บข้อเข่าอยู่แล้วเขาลุกไม่ไหว
นั่นก็จ้วงแทงเขาเราก็ไม่ทัน
แต่ไม่รู้ว่านั้นเขามาอย่างไงเมื่อว่าที่ว่าแทงเลย
เฮ้ยก็ไปนู่นเลยถ้าไป ถึงอะ จะไปรอ บ้านทำไม เล่า แสดงว่าเขาตั้งใจมาตั้งแต่ แรกอยู่ แล้ว
เอามาตรงไหนแล้วไม่เห็นไม่ไม่ได้เห็นไม่ได้นั่น
ผมยังเสียใจตบตีกันธรรมดาก็ไม่เป็นไรเนาะ
โอนมันก็ไม่ง่าย ตีกันก็เออยังห้าม
เคยตบตีกันแล้วล่ะโต๊ะหักนู่นน่ะ
ขาโต๊ะหักตอนนั้นตบตีกันตรงนี้

อันนี้เป็นสิ่งที่ทางสามีของผู้ต้องหาเล่าให้ฟังนะฮะ
ซึ่งก็ถูกแทงบาดเจ็บด้วยเหมือนกันเนี่ยเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วย
เพราะว่าเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้แจงอะไร
ตกลงแล้วเรื่องราวมันคืออะไรยังไงกันแน่นะครับ
เพราะว่าผู้ตายก็คือนางสาววรุณีศรีเผือกอายุสามสิบเก้านะฮะ
เธอก็มีลูกมีสามี

ใช่นะฮะนี่คือผู้เสียชีวิตนะครับ
วันนี้สามีกับลูกสาวไปรับศพที่สถาบันนิติเวศ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดภาชีที่พระนครศรีอยุธยา
สามีของผู้ตายบอกว่า
ภรรยารู้จักกับผู้ต้องหามานานหลายปี

นะครับก็ถือว่าสนิทสนมกันนะ
จนกระทั่งช่วงหลังเนี่ยแหละไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีนางสาวสุดารัฐ
ก็มาหึงหวงภรรยาของเขานะครับหาว่าไปสนิทสนมกับภรรยาของผู้ต้องหา
จนมีปากเสียงตบตีกันมักมาด่าทอทุกครั้งหาว่าชอบแอบไปกินเหล้ากับสามีของผู้ต้องหา
ทั้งที่ภรรยาของเขาก็ไม่เคยไปกินเหล้าที่บ้านหลังนั้นนานเป็นเดือนแล้ว
แต่ว่าเมื่อวานนี้ได้ไปแต่ก็ไม่ได้บอกทางที่บ้านเอาไว้
มารู้อีกทีก็คือมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ส่วนตัวคิดว่าผู้ต้องหาก็คงจะคิดไปเอง
เพราะยืนยันว่าพฤติกรรมต่างของภรรยาของเขาไม่มีแบบนั้น
ที่ผู้ต้องหาหึงห่วงนะครับแล้วเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นการจงใจ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุตั้งใจถือมีดมาแล้วจ้วงแทงเข้าไปแบบหวังถึงชีวิต
อีกฝ่ายหนึ่งก็หึงอะ รู้ลักษณะหึงหวงเนี่ยแล้วมันก็มีเรื่องกันมานานแล้ว ที่เข้ามาก็จะด่าแขวะด่าอะไรกันอยู่อย่างเงี้ยตลอดห้ามมานานแล้วว่าไม่ให้เข้าไปยุ่ง บอกว่าไม่ต้องอย่าไปยุ่งอย่าไปกินกับเขา
อยากกินก็มาซื้อกินกินอยู่ที่บ้านตัวเองนู่น
นี่มันไม่รู้ว่านั้นเข้าไปยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันจ้องกันมานานแล้วนะผมว่านะพอจังหวะมันเมาอะ
เข้าไปแล้วก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วตัวคนเดียวเข้าไปอย่างนี้
ไอ้ที่เขากินนั่นเขาก็ผัวเมียกันด้วยที่เขานั่งที่เขาอยู่อะ
แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึง ได้ทางนี้ทะเลาะกัน
กับเขาอยู่แล้วก็ยังแปลกใจว่าเข้าไปได้ยังไงวันนั้น
ใครเรียกเข้าไป แล้วเข้าไปปุ๊บก็มีเรื่องกันเลย
ด้านลูกสาวของผู้ตายค่ะอายุสิบเก้านะคะนางสาวจินตนาบุญมา
ก็เล่าให้ฟังว่าคือตัวเธอไม่ค่อยได้อยู่กับแม่
เพราะว่าต้องไปทำงานที่จังหวัดสระบุรีพอรู้ว่าฝ่ายผู้ก่อเหตุ
ต่อว่าแม่เนี่ยไม่ให้ไปยุ่งที่บ้านและสามีของเขา
เธอก็เลยบอกว่าจริงแล้วแม่เธอก็แค่ชอบกินเหล้า
ก็เลยไปนั่งกินกับกลุ่มคนที่รู้จักกันที่บ้านหลังเกิดเหตุเท่านั้นแหละ
ก็คือแค่ชอบไปกินเหล้าเคยถามแม่เหมือนกันว่า
แม่ไปทำอะไรให้เขาหึงเหรอแม่ก็ตอบว่าไม่มีอะไรจริงจริง
แม่แค่ไปกินเหล้าอยากกินเหล้าเขาคิดไปเอง
ลูกสาวเลยบอกว่าเสียใจมากนะคะที่ต้องสูญเสียแม่ไปแบบไม่ทันตั้งตัว
ทันได้บอกลาไม่มีลางสังหรณ์ไม่ได้ฝันอะไรถึงแม่เลย แม่แค่บอกว่าแม่แค่ไปนั่งกินเหล้าธรรมดาเฉยอย่างเงี้ยเพราะผู้หญิงเขาคิดคิดไปเองเขาระแวงแบบระแวงเกินไปอะ
เพราะทั้งแม่หนูเขาก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว
ก็ถ้าหนูอยู่กับเขามันก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ก็จะคอยห้ามบอกว่าไม่ให้เขาเข้าไปยุ่ง
ถ้าหนูยังอยู่ก็คงไม่ตาย
ถามว่าเข้าใจเขาไหมหนูก็เข้าใจความรู้สึกว่าแบบ
ทางสามีเขาอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ถึงกับว่าต้องมาแทงต้องมาฆ่ากัน
ก็ปล่อยให้เขารับผลกรรมของเขาไปค่ะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
ก็บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้เวลากินเหล้า
แล้วก็หึงหวงสามีบ่อยมากเพื่อนบ้านเล่าให้ฟัง
ถึงขั้นลงไม้ลงมือไล่แทงสามีมาแล้วอะ
เคยขับรถชนสามีก็เคย
ตบตีกับตัวผู้ตายด้วยนะคะ
ตบตีกันมาก่อนคือเหมือนไปตบเขาอะ
จนแบบตบจนขาโต๊ะหักขนาดนั้นเลยอะค่ะ
คือตัวคนก่อเหตุเป็นคนห่วงสามีมาก
ก่อนหน้านี้เคยให้เพื่อนไปแอบเฝ้าสามีให้
ตอนที่ตัวเองไม่สบายนอนอยู่โรงพยาบาล
ก็ถอดสายน้ำเกลือกลับมาหาสามี ถึงขั้นนั้นนะคะ เพื่อนบ้านก็โอ้โห ก็มีซุบซิบนินทากันบ้างแหละนะ
แล้วก็บอกว่าถามว่าเคยเห็นผู้ตายกับ
สามีของคนก่อเหตุไปไหนมาไหนด้วยกันไหม
เพื่อนบ้านบอกว่าก็เคยเห็นบ้าง
แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นลักษณะเพื่อนกัน
หรือเป็นยังไงแต่เรื่องอะมันไปเข้าหู
นางเสาฝนคนก่อเหตุไงครับเขาก็เลยถึงขั้นไปบอกว่า

ชาวบ้านบอกว่าก็สนิทกับผู้ตายนะคะ
ผู้ตายยืนยันกับทุกคน
ยืนยันกับเพื่อนบ้านมาตลอดว่า
แค่ชอบกินเหล้าแค่ไปกินเหล้าด้วยเท่านั้น
ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยจริง
มีคนเตือนว่าเลิกยุ่งเถอะ
เขาก็จะปฏิเสธว่าไม่ได้ไปยุ่ง

ใครเรียกว่ากินเขาก็กินหมดค่ะเรา

ด่ากันอยู่ในเรื่องเรื่องอยู่อย่างเงี้ยแหละ

แล้วจะพูดยังไง

ผัวเขาอะแบบกำลังอยู่กับผู้หญิงคนนี้ที่ตายอะ
เขาก็รีบถอดใส่น้ำเกลือออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็ขับรถมอไซค์มาหาผัวเขาเลย

แล้วมอไซค์ก็ยืมคนที่โรงพยาบาลมา

เขาก็ขับออกมา เพื่อที่จะมามาดูผัวเขา

ก่อนก็ คนที่แทงอะขับรถชนผัวตัวเองด้วยเขาบอกเหมือนเขาบอกคนแถวนี้ไว้ว่า
ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นอีกรอบนึงเขาบอกรอบนี้จะเอาให้ตายทั้งสองคน
โอ้โห อยู่โรงพยาบาลยังถอดสายน้ำเกลือมาดู ดูสิคะ
ใช่ค่ะอะไรที่มันมากไปมันไม่ดีรักมากไปห่วงมากไปอย่างนี้นึกออกมา
มันเลยเกิดเหตุร้ายไงทีนี้ตัวเองติดคุกก็ไม่ได้อยู่กับสามีอยู่ดีอะ
คือถ้ามีสามีแล้วหึงหวงขนาดนี้ต้องอย่ามีฮะมีอย่างนี้แล้วมีแล้วไม่มีความสุขครับ
โอ้โหค่ะนะตกลงคนก่อเหตุเนี่ยฮะนางสาวสุดารัฐ
หรือว่าฝนเนี่ยครับชื่อเล่นเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
หลังก่อเหตุตำรวจสพพาชีก็ติดตามนะครับ
ไปอยู่ที่บ้านพักในเขตอำเภอนครหลวงที่พระนครศรียุธยา
แล้วก็มามอบตัวสารภาพว่าทำไปเพราะหึงหวง
หวงเพราะเห็นผู้ตายมานั่งข้างสามีของเธอ
ก็เลยเอามีดไปแทงนะฮะถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
นี่แหละเป็นยังไงล่ะไม่คุ้มเลยฮะสิ่งที่ทำไป